เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิษณุโลกได้มีการจัดพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ในการนำร่องคัดแยกขยะมูลฝอยจากต้นทางค่ะเจ้าหน้าที่และผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่นำร่องเริ่มมีการคัดแยกขยะมูลฝอยเข้ารับการอบรมโครงการพิษณุโลกเมืองใช้ประ
ฝอยในพื้นที่ให้ถูกต้อง และบริหารเรื่องขยะอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เป็นไปตามหลักวิชาการและตามที่กฎหมายกำหนด เนื่องจากปัญหาขยะยังส่งผลต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมากเลยค่ะ ในภาพรวมนะคะพบว่าหากมีการคัดแยกขยะจากต้นทางแบบไม่สมบูรณ์ มีขยะที่ยังใช้ประโยชน์ได้ปะปนมาทำให้ปริมาณขยะมีมากนั้นนะคะ ก็จะทำให้การฝัง

คุณภาพสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในพื้นที่ค่ะ